ร้านนี้เขาก็ปิดแล้วเขากลับบ้านต่างจังหวัด
ปรากฏว่าข้างร้านข้างโทรมาบอก

เขากลับมาดูฮะมาดูกล้องวงจรปิดปรากฏว่า

คือเป็นคนที่เขาเคยมีเรื่องกันเมื่อตอนปีใหม่
อะ ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
จะเห็นว่าชายสองคนขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดเลยร้านไปประมาณห้าเมตร
จากนั้นก็เดินวนมาดูหน้าร้านครับสักพักนะฮะ
ผู้ชายรูปร่างอ้วนถือขวดน้ำอารมณ์มาคว่างใส่ร้าน
ครับคุณผู้ชมครับหลายครั้งเลยนะฮะ
แล้วก็ยังเอาเก้าอี้มาทุบที่หน้าร้านอีกจนกระจกแตกนะครับ นะฮะ
หลังก่อเหตุครับขี่รถจักรยายนหลบหนีไป
เหตุเกิดที่ร้านน้องมัดคาราโอเกะในซอยสุขสวัสดิ์สี่สิบห้า
อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ นะฮะ
เมื่อเจ้าของร้านเนี่ยเห็นรูปร่างของชายที่ก่อเหตุบอกว่า
โอ้โหเคยเห็นเนี่ยฮะก่อเหตุแล้วนะครับ
เคยเห็นเนี่ยผู้ชายคนนี้เคยมาดื่มเหล้าที่ร้านจนเมา
แล้วก็มีเรื่องทะเลาะวิวาสกับทางร้านนี่แหละ
จนทำร้ายร่างกายกันบาดเจ็บไปทั้งสองฝ่าย
ต่อมาตำรวจสพพระประแดงนะครับสืบทราบว่า
คนก่อเหตุคือนายศักดิ์สิทธิ์ศรีนิ่มนวลอายุสามสิบสี่ปี
สามารถติดตามจับกลุ่มตัวได้ที่วัดครุในนะครับแล้วก็คุมตัวมาสอบสวน
แล้วก็เจรจาค่าเสียหายที่โรงพัก
เสื้อผ้าขาดคล้ายกับคนไม่สมประกอบ
แต่พูดจะถามชื่อนามสกุลรู้เรื่อง

ส่วนนางสาวอุไรวันแซ่เตียอายุยี่สิบแปดปีเจ้าของร้าน
คุณผู้ชมลองฟังนะคดีนี้มันก็มีความแปลกอยู่ในทีเหมือนกัน
เจ้าของร้านเล่าบอกว่าช่วงปีใหม่นะผู้ก่อเหตุเนี่ยเมาสุรา
แล้วก็ต่อยกันบาดเจ็บไปทั้งคู่เรื่องไปจบที่โรงพัก
เพราะว่าเราเนี่ยจ่ายเงินค่าเสียหายไปให้ไปห้าพันบาท
จากนั้นก็ปิดร้านเพราะว่าโควิดสิบเก้ามันระบาดใช่ไหม
แล้วก็กลับไปอยู่ที่บ้านที่จังหวัดพิจิตรกระทั่งร้านข้างโทรมา
บอกว่าร้านถูกทุบก็เลยกลับมาดูที่ร้านพบว่ากระจกแตก
ข้าวของเสียหายไปประเมินดูแล้วสักสามหมื่นได้ที่เสียหายไป
แล้วก็รู้ว่าคนก่อเหตุก็คือนายศักดิ์สิทธิ์นี่แหละนะฮะ
ชายที่เคยมีเรื่องกันมาก่อนหน้านี้เนี่ยส่วนที่นายศักดิ์สิทธิ
แต่งตัวมอมแมมมอมแมมแบบนี้เนี่ย ส่วนตัวเธอเธอไม่เชื่อว่าจะสติไม่ดีหรอก
ทำไมเธอถึงไม่เชื่อเพราะเธอบอกว่าไอ้ครั้งแรกจำได้ไหม
ที่มีเรื่องกันที่จ่ายเงินไปห้าพันมาเดินเรื่อง
มาติดต่อตำรวจมาเรียกร้องค่าเสียหายจากเธออยู่เลย
อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่าถ้าเขาสติไม่ดีเนี่ย
เขาจะมาติดต่อเรียกร้องค่าเสียหายหรือค่าทำขวัญอะไรเองได้ไหม
อันนี้ ผู้หญิงเจ้าของร้านตั้งข้อสังเกตนะ เออ ฮะ ใช่ ค่ะ